วันที่ผ่านมาสองแม่บ้านรับศึกหนักพอสมควร
แต่วันนี้พี่ปังจะต้องเจอกับเจ็ดสถานการณ์สมมุติ
งานเนี้ยพี่ปังจะรับมือไหวหรือเปล่า
ไปติดตามกันเลยค่ะ

ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันในวันนี้ค่ะ
บอกได้เลยนะคะหนุ่มคนนี้น่ารักมากเลย
พี่ปังสวัสดีค่ะ ผู้ชายในฝัน สวัสดีครับ
นี่โอ้โหแบบ เขินเหรอ?

ในฝันของคน ต้องการแบบว่าผู้ชายแซ่บแบบนี้ไง

จริงผู้หญิงทุกคนชอบพูดว่าชอบผู้ชายดีอยากได้แฟนเป็นคนดีค่ะ
แต่เป็นยังไงสุดท้ายชอบแบบ เวลามีผู้ชายเจ้าชู้เจ้าชู้มาจีบมันท้าทาย
ไม่แล้วสุดท้ายแล้วทำไมรู้ไหม ผู้หญิงเขาบอกว่าไงรู้ไหม คุณพี่แล้วไปครับ

ไม่จริงเลยครับ เป็นค

อุ้ยน่ากลัวจริง ลื่นแบบปลาไหลเลยเอา

แต่บังเอิญคุณแอบเห็นพอดีแล้วคุณก็ไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้เลยจะมีวิธีพูดกับแฟนของคุณอย่างไร

คุณน้องเริ่มเลยค่ะคำถามแรก

ในขณะที่คุณกำลังพาสาวที่เพิ่ง
คุยไปดูหนัง ขวามือที่นั่งค่ะ
คุณ คือสาวที่มาออกเดทกับคุณ แต่บังเอิญ
แล้วคุณพูดกับอันนี้ก็ไม่รู้นะผมว่ามันความเป็นส่วนตัวซึ่งกัน
รักมาก ตรงสเปคสุดๆ
อยากจะจีบจริง ๆ คุณจะทำอย่างไร เออ โอ้

ก็พี่ไปกับคนนี้ เออพี่ก็ต้องอยู่กับคนนี้ครับ เออ อะ ไม่ได้ใช่ไหม
เขาก็ยังมีแบบ เขามีความดีอยู่
ไม่ใช่หรอกก็เห็นแก่ตัวนะ
สุดท้ายก็คือมันจะไปรู้ทำ

เจอนะ ฟ้าก็ไม่เจอก็ฟ้าเขาบันดาลมา
ให้เป็นแบบนี้ อ๋อ อย่างน้อยก็ต้องให้เกียรติคนที่พามาด้วย เออเออแต่ถึงแม้ว่าเขาจะ
น่ารักแค่ไหนแต่ คุณก็ไม่ยุ่ง ครับก็จับมือเฉยๆ ไม่ไม่ ไม่ดี
มือฝั่งนี้ไว้ อ่า ฝั่งนั้น

คุณเป็นคนชอบแอบหยิบโทรศัพท์ของคุณ
มาดูบ่อยๆ แต่บังเอิญคุณแอบเห็นพอดี
แล้วคุณก็ไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้
เลย จะมีวิธีพูดกับแฟนของคุณอย่าง
ไร ก็ไม่ไม่รู้นะอันนี้อันนี้

ผมว่ามันควรจะมีความเป็นส่วนตัวซึ่งกัน
กันคู่อื่นเป็นยังไงผมไม่รู้ สมมติบังเอิญเห็นพอดีอะเนี่ย
ก็ลองหยิบโทรศัพท์มาเช็ค

เปิดประตูออกมาพอดีแล้วเห็น พี่ทำอะไรในห้องน้ำไป

โอเค โอเค พี่เปิดออกมาพอดี ปึ๊บ

พี่ต้องพูดว่า

เห็นอ่านหน้าดูเลย เจออะไรบ้าง
ก็ยัง
เพิ่งดูยังไม่ทันได้เห็นอะไรเลย

โอเค ก็มี เองเหรอ เอาแล้วถ้าแบบ ถ้าเจออะเจอก็
ทะเลาะกัน ก็ก็ต้องคงทะ
เลาะอยู่นะครับผม ก็ ก็ทะเลาะกันแล้วสุดท้าย เลิกไหมเลิกไหม
ก็พูดความจริงอะพี่ก็พูดความจริงหมดถ้าถาม
ใครถามพี่คนนี้คือทำอะไร
แต่ถ้าเกิดเขาไปถามเรื่องลึกซึ้งมาก

ในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องจีบผู้หญิง
คบเพื่อนผู้ชายแม้กระทั่งทำงานทำธุรกิจ
หรือว่าเอ่อคบกับคนในสังคมกลุ่มมากก็ตาม

คือแบบจะหลอกเงินฟันเอากำไรเขาสิบห้าสิบ
ก็บอกเข้าไปเลยเนี่ยเราจะเอากำไรเท่านี้
เพราะว่าเราต้องเหนื่อยมากเราถึงจะเอาเท่านี้

ถ้าหากว่าคุณเจอแฟนสาวของเพื่อนคุณ
ซึ่งหน้าตาน่ารักมากตรงสเปคคุณที่สุด
และดูเหมือนว่าท่าทีเธอจะชอบคุณเหมือนกัน อืม
ที่สำคัญเธอบอกกับคุณว่าเธอกำลังจะเลิกกับแฟน
ก็คือเพื่อนของคุณน่ะ คุณจะ ครับ จีบเลยไหม หรือว่า
ก็อยู่เฉยๆครับไม่จีบไม่จีบไม่คน

ไม่ได้หรอก ต่อให้ไม่ใช่เพื่อนก็ไม่ได้มันไม่ได้

ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่อนา

ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนดีนะผมเห็นแก่ตัว

ก็ผมแค่คิดว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้ว

ก็สู้เขาไม่มีเจ้าของแล้วค่อยมายุ่งกันดีกว่า

ถ้าคุณกำลังพากิ๊กที่เพิ่งรู้จักไม่นานไปช้อปปิ้ง
แต่สาวที่ไปด้วยดันเจอสามีของเธอโดยบังเอิญ
แล้วเธอให้คุณช่วยโกหกคุณจะทำอย่างไร?

พอดีเลยตังค์มาช้อปปิ้งเนี่ยยังไม่มีตังค์จ่ายเลยครับผม

อ้าวแล้วแล้วคุณอะมาทำไมกับแฟนผม พูดแค่นี้ก็ไปหาหาหาตูดไปตรง
ผมไม่คิดอะไรหรอกครับผม ไม่แบบบอกว่าเออเป็นพี่เป็น สุดท้ายก็คือต้องหนีคือคุณไม่โกหก
ก็ไม่โกดีกว่าไปโกทำไมอะ

ยิ่งโกหกยิ่งแบบไปกันใหญ่ใช่ไหม

ถ้าหากว่าคุณกำลังไปทานข้าวกับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
และดันบังเอิญไปเจอสาวที่ถูกใจมาก
แต่แต่ดันเป็นสาวลุคเนิร์ด
คุณอยากจะรู้จักจะมีวิธีเข้าหาสาวเนิร์ดคนนี้ยังไง

ปั๊บแล้วบอกว่า

โอ้โห คุยธุระมั้งอย่างเงี้ย

เนิร์ดเนิร์ดก็ชอบผู้ชายตลก อันนี้ไม่ตลก

ถ้าคุณจะไปจีบสาวคนนึง

แต่พ่อแม่ของเขาไม่ชอบคุณเลย
เพราะคุณขึ้นชื่อเรื่องเจ้าชู้นะคะ

คุณจะมีวิธีจัดการอย่างไร
ไม่ปลื้มไม่ปลื้มเรา

เขาอะครับผมแหม อ่าข้อสุดท้ายค่ะ ถ้า ข้อสุดท้าย
สาวคนหนึ่งที่คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วย ครับ
ก่อนสวยมากระดับนางเอกเลยนะ สวยมาก หุ่นเช้งฟิตเปรี๊ยะ แต่มาวันนี้เธอปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่เปรี้ยเหมือนแต่ก่อน ครับ ครับ
คุณจะมีวิธียังไงให้เธอหันมาดูแลตัวเองอีกครั้ง อืม

แฟนผมเป็นคนดูแลตัวเองให้สวยเสมอตลอด

เพราะว่าผมจะบอกเสมอเลยว่าผู้หญิงต้องสวยเสมอ
ไม่ว่าจะมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วอย่างไรก็ตาม

จากสวยเสมอแนะนำมากไปกว่าความสวย
นั่นคือเขาเรียกว่าบริหารจัดการเรื่องความรักให้เป็น
มีอะไรตื่นเต้นให้แฟนคุณตลอดเวลา

ให้ดูแลตัวเองตลอด ถูกครับต้องสวยเสมอก็
ถ้าอย่างนี้เคสแบบนี้เป็นของคุณผู้ชมบ้าง ค่ะ

ตัวเองเลยอย่างนี้ก็ต้องบอกเขาบอกโถเนี่ยรู้ไหมเธอ
เธอจะไม่รักฉันเหรอ ก็ไม่ใช่ไม่รักแต่ฉันอยาก
ให้เธอสวยๆเหมือนเมื่อก่อนนะเธอสวยจะตายรู้เปล่า เออเนี่ย อ๋อเออเออเออ

ยังไม่หมดยังมีอีก นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพักสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขุดคุยกันต่อค่ะ ครับผม